ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดคุณผู้ชมค่ะผ้าเหลืองค่ะ
พระลูกวัดอารวาสค่ะถือค้อนแล้วก็ไปบุกกุฏิของรองเจ้าอาวาสนะคะ
ซึ่งก็คาดว่าทำแบบนี้ก็เพราะว่าเสพยาจนหลอนค่ะ
ครับผมใกล้ดีใกล้
จับโก้ผมไม่เดี๋ยว ไม่ใกล้ใกล้ใกล้
หนังจับคอผมผมจำว่าใครหนังจับคอผม
เดี๋ยวผมไปนะเดี๋ยวผมไปนะ

อืม

แต่ทีนี้คุยกัน

คุณผู้ชมนี่คือพระลูกวัดรูปที่บอก
ว่ามีอาการหลอนนะคะแล้วก็ก่อเหตุถือค้อนไปที่กุ
ติของรองเจ้าอาวาสอันนี้คือตอนที่พระรูปอื่นอื่นใน
วัดก็มากันแล้วแล้วก็แจ้งตำรวจมากันแล้วนะคะ
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะเจ้าอาวาสก็มาพูดคุย
เจรจานะคะแต่ว่าอาการของของ
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าคือก็ยังเหมือนกับ

มาณสามสิบปีนะคะยังงึมงำงึมงำอยู่คนเดียว
ตอนก็มีอาการเกลี้ยวกราดต่อว่าพระต่อว่าชาวบ้านที่มายืนล้อมอยู่แบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็เข้าไปคุยนะเจรจา

ผู้สื่อข่าวบอกว่าพอพระรูปนี้เห็น

ก็เริ่มสงบลงบ้าง ครับ
ก็ยังกระวนกระวายเดินเข้าเดินออก
กุฏิแล้วก็บ่นต่างนานาคุณผู้

เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสท่านก็เข้าไป
พูดคุยเอาธรรมะมาสอนจน
สุดท้ายนะคุณผู้ชมคะสุดท้าย
เนี่ยพระรูปนี้ฟังนะคะ

ปรากฏคุยกันรู้เรื่องเจ้า

จากความเป็นพระเนี่ยค่ะเห็นไหมยกมือยก
มือไหว้แล้วเจ้าอาวาสบอกให้ศึกแต่พระรูปนี้
บอกขอขอนอนพักก่อน
พักให้หมดฤทธิยาก่อนแล้วเดี๋ยวจะศึกเข้าสู่กระบวนการรักษาตามขั้นตอนต่อไป
คือปรากฏว่าสงบลงได้ด้วย ด้วยที่เจ้าอาวาสคุยธรรมะให้ฟัง นี่ไง ครับ
พระครูนาธรรมวุฒิรองเจ้าอาวาสค่ะบอกว่าพระที่ก่อเหตุเป็นพระบวชใหม่ค่ะ
เพิ่งบวชก่อนวันเข้าพรรษาที่ผ่านมานี่เอง
แล้วจู่ก็หลอนยาคล้ายกับหลอนคล้ายกับคนเสพยาอาการ
แล้วก็ถือค้อนไปที่กุฏิของรองเจ้าอาวาสแบบไม่มีสาเหตุไม่มีปีมีขลุย
ทั้งพระทั้งชาวบ้านต้องแย่งเอาค้อนออกมาจากพระก่อน
แล้วก็เดินกลับมาที่กุฏิของตัวเอง
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะแอบเอายาเสพติดมาเสพจนควบคุมสติไม่ได้
แล้วพอไปตรวจสอบประวัติก่อนจะมาบวชเนี่ยพระรูปนี้ก็เคยมีอาการหลอนอารวาส
เพราะเสพยามาแล้วหลายครั้งเคยติดคุกคดียาเสพติดด้วย
ญาติญาติเนี่ยที่บ้านก็เอือมระอาไม่อยากให้อยู่บ้านก็เลยออกมาบวชเป็นพระ
ค่ะก็ ไม่รู้ว่าเป็นไปตามข้อสันนิษฐานหรือไม่นะคะ